อีกหนึ่งพื้นที่นะครับหมู่บ้านริมทะเลสาบสงขรา
ทั้งสี่อำเภอตอนนี้ยังคงเดือดร้อนจากน้ำท่วมหนักครับ
ครอบครัวต้องตัดสินใจทิ้งบ้านไปเพราะว่าปัญหาเรื่องของน้ำท่วม
แต่ว่าบางคนนั้นเริ่มปรับตัวเข้ากับสถานการณ์น้ำท่วม
อาจจะยืดเยอะนานนับเดือนไปได้แล้วครับ
โดยเฉพาะที่อำเภอระโนธนั้นยังคงมีน้ำท่วมสูงหลายพื้นที่
ติดตามจากคุณอริยาโพจารรายงานจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะที่อำเภอระโนธนะคะประชาชนนั้นยังคงเดือดร้อนหนักค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรนะคะชาวบ้านบางคนนั้นก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ
เสียหายเกือบทั้งหมดค่ะและที่สำคัญนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบ้าน
ขาวค่ะอำเภอระโนธจังหวัดสงขลานะคะ
ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่นั้นจะประกอบอาชีพทำนา
แล้วก็การเกษตรต่างต่างค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณลุง
สมพงษ์ สมพงษ์นะคะ บ้านตอนนี้นี่คือน้ำเริ่มลดลงบ้างแล้วแหละใช่ไหมคะ แล้วเดือดร้อนนี่คือที่นา เพิ่งหวานไป ค่ะ ค่ะเพิ่งหวานไปใช่ไหมครับผม ผู้ไทย ครับ
น้ำทะเลนุ่นก็เรียกว่าตัวที่ตรงนั้นนะครับ คนที่ว่านก้าวคนที่ทำนาคนที่
เลี้ยงสัตว์จะได้ความเดือดร้อนมาตลอดทุกปี แต่บางปีก็ได้รับความ
สนับสนุนจากรัฐบาลบางบางปี ก็ ไม่ค่อยมี ก็กว้าก
รัฐบาลกันนะครับว่าช่วยนะครับรอปืนเราเป็นปืนตีหน้า
ต่ำ เป็นเป็นที่ลุ่มต่ำลุ่มน้ำทะเลสาบจังหวัดสง
นะครับแล้วก็ เอ่อฐานที่ ผู้ที่รับผิดชอบโดยกระทรวงการ
ษตรและสหกรณ์นะครับว่าคือตำบลบางเก้าอำเภอระโนดนี้
คือรับทุกปีนะครับทุกปี แม้แต่ว่า คนตก มานะครับ มัน
ต้องรับตลอด มันก็บางทีมันก็ไม่ไหวเนอะ ครับก็ฮะ
นี่เหมือนสารไก่นะครับว่ามันจะอยู่ปณีทุกปี
นะครับเพราะว่าเราอยู่ริมน้ำทะเลสาบ ตกปัตตะลุงตก
ก่อนที่จะมาราด ตก จังหวัดสงขลา ทุกคนจะ ต้องต้อง
รับผลประโยชน์อยู่ที่ตรงนี้ตลอด ที่อยู่แบบนี้มา
กี่วันแล้วคะเนี่ย การนี้ตั้งเกิดตั้งแต่วันวันที่
หนึ่งด้วยครับอ่าเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบสามสิบ
วันที่หนึ่งเออมาตลอดกับอ่า แล้วที่นา
บอกว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งหวานไป กับจากบ้านตีหน้ากาตี
พึ่งว่านก็มีอยู่หลายคนนะครับกระท่วนมากก็บอกว่า
กลัว น้ำน้ำกิ้มจากทะเลสาบเนี่ยมันเอ่อถึงกับหรือหรือ
วันเก้าหรือวันเก้าปั๊บก็คนก็ลืมหมดเลย
ก็ยังสามารถที่จะออกไปซื้อของอะไรอย่างนี้ได้อยู่ กลับได้กลับได้ได้ได้
ตอนนี้คือเมกาไรก็ยังไม่ถนนหนทางยังไม่คาด แต่ว่า เนี่ย

เรือนเนี่ยต้อง จมอยู่ใต้น้ำตลอดครับ อ่า ก็อยากได้รับการแก้ไขเนาะ
กับกับผมก็คว้ากรัฐบาลกันกับนะว่าช่วยดูเลขกัน
ก็เห็นว่าน้ำท่วมจริงไหมจมบ้านเรือนหมด

ก็มีบางท้วนนะครับที่มาช่วยเหลือ

เสียหายเยอะไหมคะเนี่ยที่ถ้าต้องหวานใหม่หมดเงินต้องเพิ่มเงิน กระไร

ก็รายหนึ่งประมาณรำที่ปันอยู่เลย
ตั้งแต่ว่าซอย หวานกากาปลูก ทุกอย่าง
ปีนี้ผมนึกว่า นักบรมกวนนะ เพราะว่าเลยปีสิบ
ครั้งหนึ่งซึ่งมาปีนี้
อีกครั้งหนึ่งล่ะเตียเตียนักในกองตำบลบางเก้าอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาครับ ก็ต้องมากองกันอยู่ตรงนี้นะนะเวลานอนอยู่บ้าน กับกะไล่
คนที่ว่าไม่มีที่อยู่อาศัยแต่ว่าต้องเคลื่อนย้ายมาอยู่กับญาติ
พี่น้องนะครับ พี่ก็คือสูงสุดแล้วก็เลยต้องมาอยู่กันตรงนี้
ครับเนี่ยญาติก็ไม่ได้มาปล่อยอยู่กัน ครับ อ่า ค่ะแล้วความเดือดร้อนของ
ชาวระโนธที่นี่นะคะคือพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับริมทะเลสาบสงขลานะคะ
แล้วก็พอน้ำมาเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ระบายน้ำออกไป
แล้วก็อยู่ใกล้กับทะเลน้อยเพราะฉะนั้นที่นี่จะเป็นจุดที่รับน้ำ
ซ้ำซากค่ะการแก้ไขปัญหานั้นพวกเขายังคงรอคอยการแก้ไขปัญหา
เพื่อที่จะไม่ให้พื้นที่แห่งนี้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากอีกต่อไปค่ะ
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสงขลา